อยากจะให้ดูเพราะว่าเป็นการสร้างรายได้จริงๆกับการ ตามล่าหาปูนาเพื่อนำมาสร้างรายได้และทำอาหารครับ
คุณผู้ชมไปที่นี่ครับชาวบ้านบ้านหนองมะแซวตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์

หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวก็ชวนกันออกมาหาปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
ช่วงนี้นะครับเนื้อปูนาเนี่ยจะมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์จริงมีมันปูเหลืองเยอะมาก

ครับและที่สำคัญพื้นดินในที่นาตรงเนี้ยเขาบอกว่าขุดง่าย น้ำมันเพิ่งแห้งไง อืม อืม
ปูมันก็จะขุดรูลงไปแต่มันขุดไม่ลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปจับมันอะขุดนิดเดียวมันก็ขึ้นมาแล้ว
ไปถามคุณตาชัดชัยตาเลิศนะครับเขาเล่าว่าตัวเขาเองชวนเพื่อนออกมาหา ปูนา
แล้วก็ขุดรูอยู่ตามแปลงนานี่แหละครับเพื่อนำไปประกอบอาหารเพื่อแล้วก็ถ้าเหลือนะ
เอาไปสร้างรายได้ได้ด้วยแต่ละวันนะตัวเองไปขุดปูนาประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมมันเยอะนะ
ดูตัวอวบเลย อย่างนี้ต้องมันเยอะแน่เลยอะ น้ำลายไหล แล้วคุณดูปูเขาดิ ถูกต้องเลยล่ะครับ
ถามว่าเอามาทำอะไรยำปูนาก็ดีล้างให้สะอาดเอาไปยำดีเยี่ยมเลย
แล้วอีกหนึ่งเมนูที่บอกว่าคุณตาชัดชัยแกชอบก็คือเมนูน้ำพริกปูนา ใช่ครับ ไปตำเนาะ
เอาไปทานแก้มกับใบสะดาวอ่อน แซ่บคักแซ่บหนัว อ๋อเหรอ
วันไหนเก็บได้เยอะนะโอ้โห ยังไงรู้ไหมเอาไปขาย

ใช่แล้วล่ะครับเขาขายตามหมู่บ้านนี่แหละไม่ได้ไป ไหนไกลนะครับ ค่ะ
กิโลกรัมละหกสิบบาทแต่ถ้าขายในตลาดก็กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาท
สร้างรายได้ดีด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์จริงนะคุณผู้ชมครับ

คุณรู้ไหมปูนาธรรมชาติอย่างนี้หายาก จริง
ล่าสุดดิฉันเพิ่งได้ทานมาว่าสัปดาห์ที่แล้วดิฉันจะโชว์ภาพมาก

ยำปูนาคุณค่ะ
นี่ดูโอ้คุณดาวไลน์มาแป๊บนึงค่ะ
นี่ค่ะยำปูนาคุณเห็นมันไหม
เหลืองนั่นใช่ไหม แล้วปูแน่นเลยอะดิฉันดูดจวบจ๊าบเลยอะ
ทำไมคุณไม่เอามาเผื่อแล้วคุณมาเล่าว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
คุณรู้ไหมคนกรุงเทพไม่ค่อยได้มีโอกาสทานปูนา
ฉันก็เลยจะบอกว่าดิฉันดีใจมากที่ดิฉันได้ทานปูนาเป็นยำแบบปูนาอร่อยมาก
ดีใจแล้วมันอร่อยจริงคุณไม่อยากจะไม่รู้จะพูดยังไงอะเอาเป็น
ให้เราอิจฉา มันก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ว่าถ้าได้ทานโหรับรองว่าแซ่บคักแซ่บแซ่บหลายเด้อ